สำหรับแฟนการแข่งเรือยาวประเพณี
ของจังหวัดนนทบุรีเตรียมตัวให้พร้อมครับ

ที่ท่าน้ำนนทบุรีจะแน่นขนาดนะครับ

ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำนนทบุรี
ซึ่งครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่สิบสี่แล้ว
ไฮไลท์จะเป็นยังไงติดตามจากรายงานครับ แซงหนีอย่างเดียวละอินเทอร์เน็ตของวิทย์ล่องน้ำแดงก็ผายแรงผายแรงแซงหนีอย่างเดียวแล้ว ความสนุกเร้าใจของการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนนทบุรีได้กลับมาอีกครั้งกับศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำนนทบุรีชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
สี่ แล้ว ที่ทางเทศบาลนครนนทบุรีได้ทำการจัดการแข่งขันมา ซึ่งจะทำการแข่งขัน สอง วันติดต่อกัน
ระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ กันยายนนี้
ณบริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี

ในรูปแบบ สามสิบ ฝีพายและ ห้าสิบห้า ฝีพาย
งานนี้คับข้างไปด้วยทีมเรือยาวชื่อดัง
ที่มีดีกรีและมีเกียรติประวัติระดับประเทศ
ตบเท้าเข้าร่วมชิงชัยบนสนามแข่งขัน

และการตัดสินจากคณะกรรมการที่เที่ยงธรรม

งานนี้ได้ชมได้เชียร์กันแบบติดขอบสนาม

ได้จัดเตรียมอัฒจันทร์ไว้ให้พร้อมสับ
สามารถรองรับกองเชียร์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ให้สามารถรับชมการแข่งขันได้อย่างชัดเจน
และสนุกไปกับการแข่งขันที่เข้มข้น
บนสนามแข่งขันเรือยาวประเพณี
ที่ถูกยกย่องให้เป็นสนามแข่งขันระดับประเทศ
ที่แฟนต่างชื่นชมและรอติดตาม

อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่นักช็อปนักชิมห้ามพลาด

บริเวณโดยรอบของงานตั้งแต่แยกศรีพรสวรรค์

ก็จะมีการปิดถนนให้เป็นตลาดถนนคนเดิน
ที่รวบรวมเอาทั้งสินค้าคุณภาพดี

เพื่อให้ได้เลือกซื้อเลือกทานกันแบบเต็มที่
แต่ถ้าใครไม่สะดวกไปรับชมการแข่งขัน

ก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในวันพรุ่งนี้

หรือบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไป